กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
ผมสุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิ
ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ท่านประธานครับผมและพรรคก้าวไกล
ไม่รับหลักการในร่างพระราชบัญญัติ

ซึ่งผมจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที

งบช้างป่วย ในส่วนที่เกี่ยวกับการคมนาคม
ว่าทำไมพวกเราถึงคิดว่าไม่ควรรับ
ร่างพรบงบประมาณฉบับนี้
และแน่นอนครับเราไม่ใช่บอกว่าไม่รับอย่างเดียว
เราจะให้ข้อเสนอแนะด้วยนะฮะว่า
ควรจะเปลี่ยนงบประมาณอย่างไร
ผมจึงตั้งหัวข้อในการอภิปรายในวันนี้นะครับว่า
เปลี่ยนงบประมาณจากกระจุกเป็นกระจายในด้านคมนาคม
ท่านประธานครับจากงบหกสามหลังเลือกตั้ง
ที่เราทำกันมาครั้งแรกจนถึงปัจจุบันงบหกหกนะฮะ
นี่รอบที่สี่แล้วนะครับท่านประธาน
ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

งบหกหกตั้งมา สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาท
เป็นงบลงทุนเพียง สี่จุดเก้าสอง แสนล้านบาท

แต่ที่มันตลกอะครับก็คือส่วนต่างระหว่างสิ่งที่เรียกว่า
งบลงทุนกับรายจ่ายลงทุนเนี่ย
ไม่มีรายการมาแสดงนะครับว่าอะไรนับไม่นับ
ทั้งที่เงื่อนไขตามกฎหมายเนี่ยก็คือ
รายจ่ายลงทุนจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ
แต่ที่มีรายการมาแสดงเนี่ยมีเพียงสิบห้า
และส่วนต่างคืออะไรครับรายการไหนนับไม่นับครับ
เราเตือนมาตั้งแต่ปีหกสามแล้วนะฮะไม่เปลี่ยนนะครับ
แล้วปีนี้ก็เช่นเดิมนะฮะคือกู้มาลงทุนนะครับ
ก็ต้องถามว่าไอ้ที่กู้มาลงทุนเนี่ย
ลงทุนถูกที่ถูกทางหรือยังสมเหตุสมผลหรือยัง
การกระจายตัวเป็นอย่างไรยังมีอาการมือใครยาว
สาวได้สาวเอาอยู่หรือไม่
และเท่าที่มีรายละเอียดของงบลงทุนนะฮะ
ถ้าไปไล่ดูกันเนี่ยไอ้ที่พอจะนับได้ว่าเป็นการพัฒนาประเทศเนี่ย
มีอยู่ สองจุดหก แสนล้านบาทเท่านั้นเองนะฮะ

งบลงทุนนะฮะด้านคมนาคมนี่สูงสุดแบบทิ้งห่างแทบทุกปีนะครับ
ปีนี้ก็เช่นกันนะฮะกระทรวงคมนาคมรับไป หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านบาท
ประเทศเราลงทุนคือสร้างถนนกับพัฒนาแหล่งน้ำครับท่านประธาน
กระทรวงคมนาคมรับงบลงทุนสูงสุดนะฮะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือทิ้งห่างแบบไม่เห็นยอดนะครับ
ในขณะที่หลายกระทรวงนะฮะได้ต่ำกว่าหมื่นล้านไม่ได้มาแสดงในตารางนี้ครับ
แต่กระทรวงคมนาคมฮะห่างที่สองห่างที่สามแบบทิ้งห่างไม่เห็นฝุ่นเลยครับ
แล้วมาดูการกระจุกตัวของงบคมนาคมนะฮะในแต่ละแผนงานดังแสดงในภาพนะฮะ
ก็จะเห็นการกระจุกตัวอยู่บริเวณนี้ครับ
เอาไปใช้ในการทำแผนงานบูรณาการการพัฒนาด้านคมนาคมและระบบโลจิสติกนะฮะ
กับแผนพื้นฐานด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน
ท่านประธานเห็นเลยไหมครับกรมทางหลวงรับไปประมาณแสนสองหมื่นล้าน
กรมทางหลวงชนบทอีกประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้าน
กรมทางหลวงนี่รวยนะครับรวยสุดแบบทิ้งห่างเลยนะฮะ
แถมบ้านเราประหลาดครับมีกรมทางหลวงชนบทนะฮะ
และส่วนกลางก็แย่งงบกันไปเอาแต่สร้างถนนเนี่ยฮะ
มาดูตัวอย่างความล้มเหลวของการใช้งบประมาณกันนะครับ
อันนี้มาจากเว็บไซต์ทางการของกรมทางหลวงนะฮะ
เปิดปีหกสามวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วครับท่านประธาน สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
ไหนล่ะครับวิ่งฉิวสามจังหวัดฮะไหนล่ะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนาทีอะครับ
เนี่ยฮะปัญหาของการใช้งบประมาณนะครับเจอโรคเลื่อนเข้าไปอะครับ
แล้วที่ผ่านมาในอดีตก็มีแต่ข่าวด้านดีของโครงการครับ
ปีหกหนึ่งสร้างเร็วกว่าแผนคือจริงเขาแค่เบิกเร็วกว่าแผนนะครับ
จะเปิดวิ่งฟรีปีใหม่ล่าสุดนี้นะครับสงกราน
สุดท้ายก็เปิดได้แค่บางส่วนนะฮะแล้วผมจะบอกข้อเท็จจริงให้ว่าอีกนานกว่าจะเสร็จ
เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูอะครับ ในเอกสารงบประมาณนะฮะ
ก็จะโชว์ตัวอย่างคล้ายอย่างในรูปซ้ายเนี่ยครับ
ที่ทุกปีก็จะแสดงมาลักษณะอย่างนี้นะฮะ
นี่ในตัวอย่างเนี่ยคืองบปีหกหกปีปัจจุบันนะฮะ
ถ้าเราไปเปิดเอกสารข่าวค่าแดงดูก็จะเห็นวงเงินรวมนะฮะ
แล้วก็งบประมาณที่จ่ายไปในแต่ละปีรวมถึงผูกพันไปในอนาคต
ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับท่านประธาน เรามาลองไล่ย้อนดูกันนะฮะ
ลูกศรสีส้มนะครับอันนี้คืองบหกหกนะฮะ
ตั้งแต่หกสองนะครับท่านเห็นไหมฮะอันนี้เป็นงบของรัฐบาลที่แล้วนะฮะหกสอง
ตั้งมาเท่านี้นะครับแล้วก็ยอดรวมเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาท
ตามแผนก็คือเสร็จปี หกสาม หกสาม นี้จะใช้เงิน สี่ร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท
แต่พองบปีหกสามมาเป็นยังไงครับเราจะเห็นว่างานเริ่มช้านะฮะ
คือจากที่เดิมตามแผน สี่ร้อยหกสิบเก้า ล้านเขาปรับแผนเหลือ สามร้อยสิบหก ล้าน
แล้วก็เลื่อนไปเสร็จหกสี่ แล้วงบก็ปูดนะครับจาก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้านเนี่ยปูดมาเป็น สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้าน
พอปีหกสี่ฮะไม่บอกความจริงนะครับยังแสดงเหมือนเดิมว่าจะเสร็จปีหกสี่ทั้งทั้งที่น่าจะรู้ความจริงได้แล้ว
นี้เอาไปซ่อนเลยครับไม่ปรากฏในเอกสารนะฮะคือมีปัญหาแต่ไม่เอามาแสดงอะครับ
พอปีหกหกนะฮะเราเห็นปัญหาแล้วครับปีหกหกไม่ได้ตั้งงบนะฮะปีหกห้าก็ไม่มีงบนะครับ
เพราะว่างานมันมีปัญหาไงฮะ แล้วถ้าเราไปรวม ห้าเก้าถึงหกสาม เนี่ยก็ผิดจากที่แผนที่วางไว้เดิมนะฮะ
และที่น่าตลกก็คือมันหายไปหนึ่งร้อยบาทนะครับคือมันเป็นโขดอะไรของสำนักงบเหรอฮะ
หรือว่าพิมพ์ผิดครับมันยิ่งตลกใหญ่นะฮะ
แล้วก็ตั้งงบผูกพันไปถึงหกเจ็ดก็ต้องถามครับว่าจะเสร็จจริงหรือเปล่านะฮะ
มาจับตาดูกันนะครับปีหน้างบหกเจ็ดนะฮะว่าจะมีการเลื่อนอีกไหม
งบจะบานอีกไหมและที่สำคัญจะทำตามสเปคที่ออกแบบไว้ไหม

ที่ผมโชว์ตัวอย่างหนึ่งช่วงนะฮะคือช่วงที่ห้าเนี่ยไม่ใช่ช่วงเดียวนะครับที่ล้มเหลว
ในโครงการกรุงเทพโคราชเนี่ยนะหรือชื่ออย่างเป็นทางการว่าโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง
บางปะอินสระบุรีนครราชศรีมาเนี่ย
ใช้งบประมาณทั้งสิ้นประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท
เรียกมารายงานในกรรมธิการนะฮะก็บอกความคืบหน้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หยุดอยู่เท่านี้ตลอดนะฮะ
ท่านต้องเข้าใจนะครับว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเงิน เงินที่เขาเบิกไปตามปริมาณงานครับ
มันไม่ใช่ว่าร้อยวันแล้วเหลืออีกห้าวันจะเสร็จครับ
และตอนนี้ก็ยังก่อสร้างอยู่นะฮะอยู่ระหว่างการก่อสร้างอีกสิบเจ็ดสัญญา
งานก็มีปัญหานะฮะ ผมก็เลยต้องย้อนไปดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ปรากฏว่าคศเป็นผู้อนุมัติเมื่อปี
ห้าเก้า เพราะอยากจะเร่งสร้างอะไรใหญ่ๆแต่ไม่ได้รู้เรื่องครับอนุมัติบนแบบเก่านะฮะ ที่เร่งอนุมัติกันนี่คือแบบเก่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สภาพข้อเท็จจริงหน้างานมันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ แบบที่
ไปอนุมัติไปประมูลกันเนี่ยสภาพมันต่างจากข้อเท็จจริงเพราะคุณประมูลปีห้าเก้าใช้แบบปีห้าหนึ่งนะครับ

เนี่ยครับ เพราะปีห้าเก้าเนี่ยอนุมัติว่าตามแผนจะเสร็จปีหก
แต่ปัจจุบันก็ยังไม่มีวิแววว่าจะเสร็จนะในเร็ววัน
แล้วก็มีโอกาสที่งบจะบานสูงมาก
ในขาวค่าแดงเล่มที่ผมโชว์เนี่ยนะฮะ
ก็มีการโชว์อย่างน้อยสิบห้าช่วง
ที่อย่างเร็วคือเสร็จปีหกเจ็ด
ขาดเป็นท่อนอย่างนี้เลยครับอายชาวโลกเขาไหมครับ
ไปดูหน้างานจริงยิ่งชัดนะครับว่าอีกนาน
แล้วผู้รับเหมาก็ทิ้งหน้างานไปแล้วนะฮะ

ผมไปลงสนามเมื่อประมาณสองอาทิตย์ก่อนเนี่ยครับ

คนหายไปแล้วนะคนงานเครื่องจักรถอยไปแล้ว
นะครับในช่างที่ควบคุมโครงการยังถูกย้ายไซส์เลยครับ

อีกอย่างน้อยยี่สิบเดือนครับจึงจะเสร็จนะฮะ
นี่กรณีหากคอรมออนุมัติงบเพิ่มนะครับ
ถ้าไม่งั้นปัญหายิ่งคลาคสังนานเข้าไปใหญ่
นะฮะ อันนี้ขึ้นบินโดรนนะครับจะเห็นปัญหานะฮะ

ก็เลยต้องไปปรับแบบไปสร้างเป็นสะพาน
ราคาเท่าไหร่สมเหตุสมผลหรือไม่

ทางรัฐมนตรีก็คงมาชี้แจงแบบอ้อมแอ้มนะฮะว่า
แต่งตั้งกรรมธิการมาสองชุดตรวจสอบนู่นนี่นั่น

ไม่ใช่ว่าเคลียร์แล้วจบแบบมึนนะฮะ

งบบานงานช้างานมีปัญหา

หรือจะเคลียร์แล้วจบแบบมึนไปครับ
ประชาชนไม่ได้ใช้ประโยชน์เดือดร้อนจริงนะครับ

ของระบบราชการรัฐราชการรวมศูนย์แบบไทยๆนะครับ
เนื่องจากกรมทางหลวงก็ดูได้เฉพาะในเขตทางของตัวเองนะครับ

ไอ้ที่ถนนดีเนี่ยฮะจากงบส่วนกลางครับ

ส่วนกลางนี่งบมากเหลือล้นนะฮะ
แต่ท้องถิ่นก็อย่างที่เห็นในภาพนี้ฮะ

ตอนผมไปลงสนามเนี่ยนะครับมีชาวบ้านเดินเข้ามานะฮะเพราะว่านึกนึกว่าผมเป็นผู้รับเหมาหรือเป็นข้าราชการมาตรวจไง
เขารีบวิ่งเข้ามาด้วยความดีใจเลยครับว่า
เนี่ยช่วยมาซ่อมถนนให้เขาหน่อย

เอาเครื่องจักรอะไรไปลงไปทำอะไรต่าง

ไม่มีใครไปซ่อมให้เขาแต่เขาเดือดร้อนอยู่อะครับ

ส่วนกลางเนี่ยงบเยอะมากนะครับ
ผลานไปกับโครงการซ้ำซ้อนระหว่างเมืองเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ทำรถไฟทางคู่นะฮะ

ทำโครงการรถไฟความเร็วสูงนะฮะ

เนี่ยครับใส่โครงการซ้ำซ้อนไปเยอะ
งบหลายแสนล้านบาทไปเยอะนะฮะ

และการสร้างเมืองนี่ทุกคนได้ใช้ทุกวันนะครับ

แต่สร้างเมืองเนี่ยทุกคนได้ใช้ทุกวัน

ขอแค่ซ่อมถนนให้มันใช้กันได้
ซ่อมของที่มีอยู่ให้ใช้กันได้

เพราะว่ามันแพงแล้วปกติเขาก็ไม่ได้เดินทางไปกรุงเทพหรือไปโคราช

ตอนนี้ผู้รับเหมาก็ทิ้งหน้างานไปแล้วอะครับ

มาดูตัวเลขกันยิ่งชัดนะฮะ

อันนี้เป็นตัวเลขแสดงความเหลื่อมล้ำนะฮะ
ที่เราจะต้องลดความเหลื่อมล้ำโดยการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างของงบประมาณ
นะฮะอันนี้คืองบกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทนะ
แล้วก็ท้องถิ่นนะฮะผมเปรียบเทียบ
Dimension ให้ดูก็คืออันนี้คือความยาวถนนเอามา normalize
ต่อสองช่องจราจรแล้วนะครับ งบซ่อม
บซ่อมต่อความยาวอันนี้คือรายจ่ายลงทุนทั้งหมดของกรมแล้ว
ก็เอางบซ่อมมาหาหารด้วยรายจ่ายลงทุน ท่านประธาน
เห็นอะไรไหมครับกรมทางหลวงเนี่ยได้งบไปประมาณ
สามแสนบาท ต่อการ
ดูแลถนนหนึ่งกิโลเมตรในการซ่อม
กรมทางหลวงชนบทได้ไปประมาณ
สามแสนหกหมื่น บาทต่อหนึ่งกิโลเมตรขณะ
ที่ท้องถิ่นได้อยู่ ห้าหมื่นแปดพัน ครับ
ดูแลถนนเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ไม่มีงบไปให้เขานะฮะ

ทชก็เหมือนกันนะฮะซ่อมไปประมาณสี่สิบเหลือไปเล่นนู่นเล่นนี่อีก
ที่สำคัญทรทชก็แย่งกันสร้างถนนแล้วก็แย่งกันสร้างถนนแบบมั่วไปหมดด้วยครับ
มาดูตัวอย่างความเหลื่อมล้ำกันดังแสดงในภาพนะฮะภาพซ้ายใหญ่ๆเนี่ยก็คืองบประมาณจำนวนมากที่ไม่ได้ระบุจังหวัด
เพราะว่าต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทก็ไม่รู้เอาไปแจกที่ไหนกันนะฮะแต่ที่เห็นแจกกันแน่ๆนะฮะ
งบเกินหนึ่งล้านบาทเนี่ยก็แจกตามจังหวัดที่เห็นนะครับสี่เหลี่ยมใหญ่ๆก็คือได้งบมากอะฮะ
คือเราจะอยู่ในระบบมือใครยาวสาวได้สาวเอาอย่างเงี้ยเหรอครับ ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนครับ
เอาตัวเลขนี้นะฮะมาวิเคราะห์ในเชิงลึกยิ่งเห็นเลยนะครับ บุรีรัมย์นำโด่งนะฮะไม่ใช่ผลบอลนะครับท่านประธาน
แกนตั้งนะฮะคืองบซ่อมที่กรมทางหลวงกับกรมทางหลวงชนบทได้รับ ในแต่ละจังหวัดนะฮะ
หารด้วยค่าเฉลี่ยของทุกจังหวัด นั่นแปลว่าถ้าค่า หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยก็คือค่าเฉลี่ยของทุกจังหวัดนะครับ
แกนนอนก็คือรายชื่อจังหวัดเรียงจากมากไปหาน้อยที่ได้งบนะฮะบุรีรัมย์ได้มากกว่าค่าเฉลี่ยถึง สี่จุดสองเก้า เท่า
ตามมาที่สุรินทร์ สามจุดห้าแปด เท่า แล้วท่านไม่สงสารจังหวัดระนอง อ่างทอง ชัยนาท ลำพูน สมุทรสงคราม อำนาจเจริญ กระบี่ สิงห์บุรี หนองคาย พังงา นราธิวาส ภูเก็ต ยะลา ยโสธร ตราด สมุทรสาคร ระยอง อีกเยอะแยะไปหมดที่เขาได้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเยอะๆเหรอครับ
คือเราจะอยู่กันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราจะอยู่กันในระบบมือใครยาวสาวได้สาวเอาอย่างนี้เหรอครับ
ไหนล่ะครับการกระจายงบอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมที่พลเอกประยุทธ์ชอบพูด เนี่ยมือใครยาวสาวได้สาวเอาชั
ชัด นั้นเราต้องลดความเหลื่อมล้ำนะฮะนอกจากในเรื่องของงบประมาณเนี่ยมีเรื่องของอำนาจด้วยครับ
คือการคมนาคมเนี่ยเวลาเราพูดถึงเนี่ยมันมีสองบริบทที่สำคัญก็คือคมนาคมในเมืองกับคมนาคมระหว่างเมือง
คมนาคมในเมืองเนี่ยก็คือชีวิตความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นว่าจากบ้านไปทำงานจากบ้านไปโรงเรียน
ระหว่างเมืองก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนานๆทีอย่างเดินทางไปเที่ยวไปเยี่ยมญาติไปต่างจังหวัดอะไรต่างๆ
งั้นส่วนกลางเนี่ยก็ควรจะดูคมนาคมระหว่างเมืองในขณะที่ท้องถิ่นเนี่ยควรจะดูคมนาคมในเมือง
แล้วก็ทำท้องถิ่นให้เข้มแข็งนะฮะคิดสร้างเมืองวางผังเมืองให้ดี
และสำคัญก็คือเลือกตั้งดีกว่าแต่งตั้งครับเพราะว่าผู้ที่จะเข้ามาบริหารงบประมาณเนี่ยจะต้องรับทั้งผิดและชอบ
แต่ดูปัญหาที่เกิดขึ้นแบบไทยๆสิครับรูปบนนะฮะสีเขียวคือถนนของทรนะฮะสีเหลืองคือทช สีชมพูคือของท้องถิ่นมั่ว
ให้มากขึ้นนะฮะมาดูตัวอย่างจริงกันครับท่านประธาน
ในรูปเนี่ยเส้นสีแดงคือทางหลวงนะฮะสีน้ำเงินคือทางหลวงชนบทนะฮะ
และสีเทาก็คือท้องถิ่นท่านดูในรูปสิครับ
คือมันมั่วจริงอะครับอะไรคือหลักเกณฑ์นะฮะ
ว่าแบ่งกันยังไงไอ้ที่เห็นพอเป็นเมืองอยู่นะฮะตีกริดสวยงามอะไรดีๆเนี่ยปรากฏพอซูมอินเข้าไป ค่ายทหาร
ท่านประธาน นั้นอย่าบอกนะครับว่าไม่มีงบสร้างเมืองนะที่เมืองทหารเนี่ยคุณยังสร้างได้
และสร้างให้ประชาชนเป็นอยู่ดีกินดีเนี่ยทำไม่ได้เหรอ
เนี่ยครับประเทศไทยแย่งกันสร้างถนนนะฮะ
แทนที่จะคิดกันช่วยกันสร้างเมืองแล้วก็ปล่อยให้เมืองเนี่ย
โตตามยฐากรรมร้อยเมตรสองข้างทางต้องมียูเทิร์นพอมากๆเข้าก็ต้องเป็นสะพานลอยยูเทิร์น
ท่านประธานเดินไปต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยเดินทางไปเนี่ย
เคยเห็นประเทศไหนไหมครับที่มียูเทิร์นนะฮะ
มันนำมาซึ่งปัญหาอุบัติเหตุรถติดมลพิษนะฮะ
และถนนบ้านเราก็อย่างที่ว่าอยู่ในระบบมือใครยาวสาวได้สาวเอา
เป็นถนนหวยล็อกครับ ไม่ได้สร้างตามความจำเป็นเหมาะสมคุ้มค่าเลย
งั้นมาช่วยกันครับมาช่วยกันสร้างรูปขวานะฮะ
ท่านจะเห็นว่าถนนเนี่ยมันมีไฮเออราชีนะฮะ
เส้นใหญ่เนี่ยก็จะไม่มีบ้านเรือนไม่มีร้านค้าอยู่
แล้วก็มีถนนกิ่งซอยพัฒนาเชิงพื้นที่
ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยมันดีขึ้นพอเมืองหนาแน่นมากขึ้น
ก็เอาขนส่งชนะเข้าไปหนาแน่นขึ้นมากก็เป็นระบบที่ใหญ่ขึ้น
แล้วก็ส่งเสริมคุณภาพชีวิตนะฮะทำโรงเรียนโรงพยาบาลเอ่อ
สถานีตำรวจอะไรต่างให้มันครอบคลุมทั่วถึง
งั้นก้าวไกลเราคิดสร้างเมืองครับแล้วเราอยากช่วยกันนะฮะ
มาช่วยกันสอสอในสภาผู้แทนรัศดรเนี่ย
มาช่วยกันคิดสร้างเมือง ไม่ใช่เอาแต่สร้างถนนแล้วปล่อยให้เมืองโตตามยถากรรม
นั้นต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากกระจุกเป็นกระจาย
ปรับสมดุลใหม่เพื่อคนไทยทั้งประเทศ อย่าเลยครับ อย่าอยู่ในระบบมือใครยาวสาวได้สาวเอา
ก้าวไกลเริ่มแล้วนะครับ ผมและพรรคก้าวไกลเนี่ย
ได้ยื่นร่างพระราชบัญญัติกระจายอำนาจขนส่งเข้าสภาผู้แทนราษฎรของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ
ร่างเนี่ยมีอยู่ ยี่สิบสาม มาตรานะฮะก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรับฟังความคิดเห็นอยู่นะฮะ
ใครเข้าไปในเว็บไซต์ผมให้ลิงก์นะครับและใน PowerPoint เนี่ยผมก็ให้ดาวน์โหลดจาก Facebook ได้นะฮะ
ทุกวันนี้เนี่ยท้องถิ่นทำรถเมย์เองเนี่ยยังไม่ได้นะครับ ขึ้นกับผู้ว่าที่เปลี่ยนบ่อยๆสองสามสองสามปีเปลี่ยนทีเนี่ย

แล้วก็ต้องขออนุมัติกับอธิบดีกรมการขนส่งทางบก

เราอยากให้ท้องถิ่นเนี่ยรวมถึงกรทมนะครับ
กำหนดเส้นทางแล้วก็ราคาได้เอง
อย่างน้อยทำรถเมย์ในท้องถิ่นได้เอง
และถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลเราก็จะหางบประมาณไปให้
คือกระจายอำนาจและกระจายเม็ดเงินไปสู่ท้องถิ่นอย่างจริงจัง
หากก้าวไกลเป็นรัฐบาลผ่านแน่ครับ
แต่ด้วยผลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นรัฐบาลเนี่ย
ผมไม่แน่ใจว่าท่านเข้าใจปัญหาหรือเปล่า
ท่านอยากจะอยู่ในระบบมือใครยาวสาวได้สาวเอาอย่างนี้เหรอ
มาช่วยกันนะครับเปลี่ยนงบประมาณไทยก้าวไกลทั้งแผ่นดิน